สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ

ที่

แค่แล้ว

ไหม ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอย่างนี้นะครับก็คือว่าทางสพบางบัวทองเนี่ย เอ่อได้ไป

นี่แหละดูแล้วเนี่ยอันนี้แหละน่าจะอันนี้อันโน้นไม่รู้ไปไหนแผ่น

นะ อะไรนะ โอ้

หรือว่า

สวัสดีครับ

เอาเก็บเก็บเก็บเก็บไปในบ้าน มีใครกินเจไหม ไม่มี มีใครกินเจบ้าง ไม่มี

ก็จะ เป็นเป็น เครื่อง ใช่ค่ะ จุดที่เห็นก็คือจุดที่วางไอ้แป้นตัวเลขใช่ไหมครับ
เนี่ยอย่างเงี้ยอ้ายอ้าย ก็ค

แต่เราก็ยัง

ว่าสิ่งที่เรา

อันนี้คือค้นหาเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็คือเดี๋ยวจะเก็บวัตถุพยาน อันนี้ mark ไว้แล้ว

ตรวจได้กี่จุดคะ ก็คือที่ mark เอาไว้มีโซฟาด้านในอะค่ะ ก็คือสามตัวที่เจอเป็นเป็นคราบ แต่ว่าต้องไปตรวจพิ
คราบที่เจอคือคราบอะไร อืม Tiếng hát.

โอเคนะ
ถ้า เขียนติดติด